เมื่อวานนี้ครับที่สนามสุพัชลาศัยก็มีงานแถลงข่าว
หลังจบการแข่งขันสรุปผลฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
ฤดูการ สองพันสิบห้า ที่เพิ่งจะจบไป
ในงานนั้นดรอาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมอร์ลีก

จะมีสามองค์กรอิสระให้สโมสรนั้นได้ร้องเรียน
หากเกิดความเสียหายหรือว่าต้องการประท้วงต่างนะครับ
ประกอบไปด้วยคณะอนุกรรมการพิจารณามารยาท
คณะกรรมการอุทธรณ์แล้วก็คณะอนุญาโตตุลาการ
หากว่าสโมสรนั้นไม่ฟังมติของสามคณะนี้
ก็สามารถไปยื่นฟ้องต่อสารกีฬาโลกได้เท่านั้นครับ
ไม่สามารถไปฟ้องศาลอื่นในประเทศได้
หากสโมสรใดนั้นฟ้องศาลในประเทศ
อาจจะทำให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้น
เนื่องจากว่ามันก็มีกฎข้อหนึ่งว่า
ถ้าเกิดว่ามีการถูกองค์กรจากรัฐแทรกแซงการทำงาน
ก็อาจจะถูกแบนได้แต่จริงแล้วก่อนหน้านี้
เคสของอีสานยูเนเต็ดกับทางศรีสะเกด

นางนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือนะครับ
ซึ่งตกชั้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งในซีซั่นหน้า
ก็โพสต์ภาพคู่กับเตียโก้คุณย่า
อดีตกองหน้าของชนบุรีที่เตรียมจะย้ายมาร่วมทีมในซีซั่นหน้า

ก็บอกประมาณว่าคือโพสต์ภาพแบบนี้ก็คงไม่ต้องบอกอะไรกันมากนะครับ
เตียโก้คุณย่านั้นมาถ่ายรูปกับมาดามแป้งทำไมนะครับ
คุณย่าก็โพสต์เองเหมือนกันนะครับ
ร่วมกับประธานสโมสรคนใหม่ของเขา
ยังมีอีกครับดีกรีไทยลีกนั้นจะลงไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งให้กับการท่าเรือ

เรื่องราวของสหพันธ์ฟุตบอลในเอเชีย
ก็คัดสรรสิบประตูยอดเยี่ยมประจำศึก
หนึ่งในนั้นมีประตูของธีรทรบุญมาทันลูกนี้ครับ
แบ็คซ้ายจากบุรีรำที่ฝากผลงานไว้
เป็นลูกเตะมุมที่ปั่นเข้าไปเลยนะครับ
ซึ่งบุรีรำนั้นแพ้ไปหนึ่งต่อสองอย่างน่าเสียดาย
ที่มีโอกาสขึ้นนำก่อนจากลูกนี้
บุรีรำนั้นมีโปรแกรมในการลงเตะฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับ
เจอกับเมืองเกียรติอังโกจากกัมพูชา
ที่สนามสุพัชลาศัยครับวันที่ยี่สิบธันวาคมนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
บอลจะเตะเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ